ท่านผู้ชมครับถ้าพูดถึงบรรยากาศของสงครานในช่วงวันหยุดยาวที่ผ่านมา
ตลอดช่วงสัปดาห์ที่แล้วนะครับในแง่มุมของฝ่ายการเมือง
ไม่เห็นการปรากฏกายของพลเอกประวิทย์วงสุวรรณรองนายรัฐมนตรีฝ่ายความมั่นคง
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
ตามรายงานข่าวบอกว่าบิ๊กป้อมเดินทางไปต่างประเทศ

แต่ว่าคนใกล้ชิดออกมายืนยันว่า
ไม่ได้ถึงขั้นไปทำบายพาสหัวใจ
อย่างไรก็ตามวันนี้พลเอกประวิทย์เดินทางกลับมาไทยแล้ว
แล้วก็เปิดบ้านพักให้บุคคลต่างเข้ารดน้ำขอพร

เจาะประเด็นเรื่องนี้จากรายงานครับ
กลับมาแล้วค่ะสำหรับพี่ใหญ่บูรพาพยักษ์

บิ๊กป้อมพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ
ยื่นใบลาพักร้อนไปเช็คสุขภาพกันถึงสิงคโปร์โน่น
และเพื่อเป็นเครื่องยืนยันว่าเจ้าตัวยังสุขภาพแข็งแรงอยู่

เช้าวันนี้เปิดบ้านพักในซอยลาดพร้าว เจ็ดสิบเอ็ด
ทำบุญเนื่องในวันขึ้นปีใหม่ไทย

ไปจนถึงค่าราชการพ่อค้านักธุรกิจ
เข้าไปรดน้ำขอพรกันอย่างคึกคัก
แต่ละคนที่มาล้วนระดับบิ๊กกันทั้งนั้น
งานนี้การรักษาความปลอดภัยก็ต้องเข้มข้นตามไปด้วย
มีจุดตรวจรถที่เข้าออกตั้งแต่ปากซอยลาดพร้าว เจ็ดสิบเอ็ด
คงเกรงว่าแขกที่ไม่ได้รับเชิญ
แต่อยากใส่นาฬิกาโชว์เจ้าของบ้านอาจจะหลุดรอดเข้าไปได้
แม้แต่สื่อก็ทำได้แค่เฉง้อดูแค่ด้านนอกเท่านั้น
หลังจากรดน้ำขอพรกันแล้ว
บิ๊กตู่ที่ควงศรีภริยามาด้วยทุกปี
ก็เฉลยก่อนที่จะเดินทางกลับว่า
ไม่ได้มาสอบถามเรื่องสุขภาพของพี่ใหญ่
เพียงแค่ขอให้ท่านมีความสุขสุขภาพแข็งแรง
ว่าแล้วก็เดินสาดน้ำให้ผู้ที่มาร่วมงานตลอดทาง
วยพรให้ทำงานสำเร็จลุล่วงบ้านเมืองปลอดภัย
มีความสุขบ้านเมืองปลอดภัย นะ ขอพรท่านพลเอกประวิตรว่าไงบ้างคะ

ภารกิจต่อให้แล้วเสร็จใช่ไหมคะ ในปีนี้ ถามยากนะ ครับ คิดคาถาใหม่
ณะที่บิ๊กป้อมก็ค่อยๆฝ่าฝูงชนที่มารอต่อคิวเข้าข
พรกันอย่างแน่นเอียดเพื่อไป
ปฏิบัติภารกิจต่อ แต่กว่าจะเดิน
ทำไมขาประจำอย่างเอกชัย

อกย้ำเรื่องนาฬิกา ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน